ไปดูที่ฉะเชิงเซากันหน่อยค่ะ
สามีภรรยาเมื่อถึงวันที่มันหมดรักกันแล้ว
ตอนรักกันก็จับมือกันไปจดทะเบียนสมรส
ตอนเลิกรักกันก็จูงมือกันไปจดทะเบียนยา
แต่ปรากฏว่าอดีตสามีคนนี้มาเจรจานัดวันหย่าแล้วตกลงกันไม่ได้
เอากันไกลแทงเมียเลือดอาบเลยค่ะ

อยู่กินกันมาสิบสามปีแล้วก็ตัดสินใจเลิกรากัน
แต่ยังไม่ได้เซ็นใบหย่าเลิกได้สองเดือนฝ่ายหญิงเขามีใหม่

บอกอยู่กับกูสิบสามปีเลิกกันได้สองเดือนมันมีผัวใหม่
เอาสิทธิ์ของเขาไหมเลิกกันแล้วนะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคนเจ็บเมื่อกี้เนี่ยผู้หญิงที่เดินกุมมือมาค่ะ
ชื่อว่าคุณสุภาพรนะคะเธอเดินออกมาจากหอพักข้างร้านในสภาพเลือดท่วมเลย
เพราะว่าถูกอดีตสามีผู้ชายที่ไม่ใส่เสื้อนายลิขิตวัยสามสิบห้าปี
เอากันไกลแทงตามร่างกายหลายแห่งเลยค่ะ
คุณสุภาพรวิ่งหนีออกมาหาคนช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็จะเห็นว่านายลิขิตเดินตามมาด่าและทำท่าเหมือนจะเอากันไกลแทงซ้ำด้วย
แต่เพื่อนคุณสุภาพรรั้งตัวนายลิขิตเอาไว้ได้ทัน

เพื่อนต้องคอยรั้งไว้เลยนะคะเพราะว่าเขาไม่จบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ

เราได้วงจรปิดจังหวะที่คุณสุภาพรถูกแทง
แล้วก็วิ่งหนีตายไปให้คนช่วย
นี่ค่ะตอนแรกเธอเดินผ่านร้านแรกไป

จะเห็นเลยว่าเนี่ยเลือดคือไหลเห็นไหมคะ
เลือดไหลที่ขาเลือดไหลที่แขนนะคะ
หลังเกิดเหตุนายลิขิตอดีตสามีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ยืมเพื่อนมาหนีไปด้วย
ซึ่งก่อนหนีเนี่ยนี่นี่คือนายลิขิตนะอดีตสามีนะ
ก่อนหนีเนี่ยมีการเบิ้ลเครื่องตรงจุดที่กู้ภัยช่วยกันทำแผลคนเจ็บ

เครื่องเสร็จปุ๊บตะโกนบอกเดี๋ยวกูจะยิงมึงทิ้ง
โอ้โหกู้พงกู้ภัยนี่กำลังประถมพยาบาลอยู่ปุ๊บ
เข็นตัวคนเจ็บขึ้นรถพยาบาลออกไปเลยอะค่ะ
ตอนผมทำแผลทำแผลคนเจ็บอยู่กำลังจะเอาขึ้นรถ
มีคนผู้ชายคนหนึ่งครับคาดว่าน่าจะเป็นแฟนเก่าเขา
ขี่รถมาเบิ้ล น่าจะน่าจะเมาด้วยครับ
แล้วก็โวยวายใหญ่เลยว่า เออถ้าอย่างนู้นอย่างนี้เดี๋ยวจะมายิงซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นเขาก็ขับหนีขี่หนีไปเลยครับ
ตอนนั้นเรากลัวไหม
ไม่กลัวครับก็พยายามช่วยคนเจ็บอยู่ครับ

เสียเลือดมากเขาโดนแทงหลายที่เหรอ?

ชาวบ้านในพื้นที่บอกโอ้โหได้ยินเสียงสองคนทะเลาะกันมาตั้งแต่ในซอยเลย
ได้ยินว่าทะเลาะกันเรื่องหย่าร้างแล้วผู้ชายก็ฉุดกระชากผู้หญิง
แล้วก็เอาไกลจ้วงแทงหลายครั้ง
พอใครจะเข้าไปช่วยก็ตะโกนบอกอย่ามายุ่ง
ตอนนั้นนะคะคุณพี่เราเราทำยังไงเรายืนเห็นมอง
คือทำอะไรไม่ได้เพราะเขาถือกันไกลใช่
เขาก็บอกว่าคนอื่นห้ามยุ่งเขาครับผัวเมียเขาก็บอก
พักนึงอะพี่ครับแล้วผู้หญิงก็ทนไม่ไหวก็ผู้หญิงก็วิ่งหนีไปฝั่งนู้น
ทีมข่าวได้มีโอกาสคุยกับคุณสุภาพรอดีตภรรยาที่โดนแทงเนี่ยนะคะ
บอกว่าก็เลิกกับนายลิขิตมาสองเดือนแล้ว
เพราะที่ผ่านมาเธอมองว่าสามีไม่เคยทำหน้าที่ดูแลครอบครัวได้เลย
นี่แหละต้องเป็นคนทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวตลอด
หย่ามาหลายครั้งขอหย่ามานานแล้ว
แต่ว่านายลิขิตไม่ยอมหย่าสักที
ไม่ได้มีคนอื่นตามที่นายลิขิตมาด่าบอกว่า
เลิกกันสองเดือนไปมีผัวใหม่เธอบอกเธอไม่มี
จริงแล้วเนี่ยตอนแรกวันนี้มีการนัดว่าจะไปจดทะเบียนหย่าที่อำเภอ
แต่เมื่อวานนายลิขิตขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนมาคุยเรื่องหย่าแล้วก็เรื่องลูก

นายลิขิตก็เลยฉุดกระชากเธอแล้วเอากันไกลแทงตามร่างกาย
เธอก็เลยต้องหนีตายออกมาตามที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อวานนี้ออกมาโอเคแล้วค่ะ กันไกลแทงเข้าไปที่แขนสองสองข้างแล้วก็มี รอยแฉลบตรงตรงมือข้างหนึ่งต้องเย็บค่ะ
พอดีเขาจะตอนแรกเขาจะแทงเข้ามาที่ท้อง

อยู่กันมาสิบสามปีค่ะมันมีปัญหาแบบนี้มามาตลอดอะค่ะพี่
คือแบบว่ามันจะเรื่องแบบยังไง
เหนื่อยอย่างเงี้ยคืออยากจะหย่ากันดีดีไปดีจะได้แบบตั้งหน้าตั้งตาทำงานหากินเลี้ยง

พอดีพอมาถึงปุ๊บเขามาถึงปุ๊บเขาบอกว่าหนูมีผัวใหม่เหรอ
หนูบอกหนูไม่ได้มีอะไรหนูก็อยู่กับพี่ มึงมีผัวใหม่เหรอเขาพูดอยู่อย่างเงี้ยทีนี้หนูก็เลยตัดหนูก็เลยตัดปัญหาไปหนูเลยบอกเออกูมีผัวใหม่แค่นั้นแหละ นายลิขิตขี่มอเตอร์ไซค์ที่ยืมเพื่อนมาแล้วก็ขี่
มอเตอร์ไซคันนั้นหนีไปหลังก่อเหตุตำรวจก็เลยไปที่หอพักของเพื่อนนายลิขิตเลยเพราะว่านายลิขิต
ไปจอดกระบะของตัวเองไว้ที่นั่น ตำรวจไปที่หอพักเสร็จปุ๊บยกกระบะไปเก็บสภ.บางปะกงก่อนเลยค่ะแล้วชุดสืบสวนก็วางกำลังดักรอนายลิขิตเพราะเชื่อว่าจะต้องย้อนกลับมาเอารถแน่ๆสี่โมงเย็นลิขิตขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจริง
แล้วก็พยายามเดินหาว่าเอ๊ะกระบะจอดไว้ตรงนี้มันหายไปไหนแล้ว
ระหว่างนั้นชุดสืบสวนที่ดักรออยู่ก็เข้าชาร์จจับกลุ่มตัว

สอบปากคำนายลิขิตค่ะเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็โทรหาเมียเขาก็คือคุณสุภาพร
นัดคุยเรื่องหย่าเรื่องการดูแลลูก
แต่คุยกันแล้วมันโมโหจนเริ่มโตเถียงกัน
ก็เลยเอากันไกลที่พกติดตัวแทงไปเลย
ถามว่าแทงกี่ครั้งเขาบอกจำไม่ได้

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปที่บังพลีสมุทรปราการ
เอาเสื้อเอากันไกลไปโยนทิ้งระหว่างทาง
พอเห็นว่าเรื่องเงียบถึงค่อยขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมา

เบื้องต้นโดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนตรวจดูบาดแผลของคนเจ็บอีกครั้งหนึ่ง
จะมีการแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มเติมอีกไหมค่ะ